ถ้าหลายคนเคยกินมะพร้าวเผา
จะรู้เลยว่ากลิ่นของมะพร้าวเผาหรือกลิ่นของน้ำมะพร้าวเนี่ย
มันจะหอม หอมมากกว่ามะพร้าวต้ม ใช่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อถกเถียงกัน
เมื่อเพจดังเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้บอกว่า
มะพร้าวต้มแล้วเอามาแค่เผาหัว
เท่ากับมะพร้าวเผาแล้วเหรอ คุณเข้าใจ ไหมวิธีการมันต่างกันแต่จะมาเผาแค่หัวให้หัวมันดำๆหน่อยแล้วก็บอกว่านี่คือมะพร้าวเผามันได้ไหม อะคุณถกกัน ให้คุณผู้ชม ถกมาด้วย เอ อ ค่ะนั่นน่ะสิ เออ เออ
เรื่องนี้ เอามันไม่ต้องเผาทั้งหมดเหรอ มันมันเผามันเผาแต่ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเผามาแล้ว เออแล้วก็บอกเป็นมะพร้าวเผา อ่าคุณผู้ชมฮะนี่เป็น ครับ
เทียบเคียงกันไม่ได้เหรอพี่เบิร์ต ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันแค่ เผาอะไรอะ มันต้ม เออ

ทำแบบนี้ เออ ใช้คำนี้ถูก พ่นให้ดำ พ่นให้ดำแค่นั้นเอง แค่พ่นพ่นย้อมย้อมสี จะใช้คำว่าลวกๆโอ้ไม่ใช่สิเผา

คุณผู้ชมฮะทีนี้บรรดาชาวเน็ตถกกันสนั่นเลย
บางคนบอกนี่มันก็เป็นวิธีแต่ไหนแต่ไร

ถ้าจะให้กลับไปเผาแบบเดิมโอ้มันขายไม่ทันการ เนี่ยเพราะว่าแต่เดิมนะคุณนะถ้าจะเผานะมันเผาทั้งลูกก่อนเผาด้วยฟืนเพื่อเป็นการเพิ่มความหอมใช่ไหม เป็น อืม ค่ะ
มของกลิ่นควันไฟเนี่ยนะฮะมันต้องมีวิธีการคุณ
คือสุมไฟแต่ไม่ให้ลุกแรงมาก
และใช้ควันไฟในการสุมมะพร้าวให้สุก
เชื่อไหมถ้าเผาจริงใช้เวลาเผากี่ชั่วโมง

คือกว่าจะได้ไงมันก็ไม่ใช่ง่ายต้องใช้เวลา
บางทีเอามาทั้งทลายแหละแล้วก็เอามาไว้
ตรงไฟที่มันสุมอยู่ให้ควันไฟมันสุม
ชั่วโมงนู้นกว่าจะได้แล้วนำมาปอกเปลือกและขัดผิว
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าใครทำมันจะช้าขายกันไม่ทันใช่

อะไรบางคนก็บอกแบบนี้เอาแค่น้ำมะพร้าวก็พอ
อะไรแบบนี้ก็นานาความคิดความเห็นนะ

บางคนบอกว่าอยากจะกินมะพร้าวเผาแท้มันหากินยากแล้ว

อยากกินมะพร้าวเผาแท้ไม่ได้ก็กินมะพร้าวเผาทิพย์ไปก่อนละกัน
แต่ว่าผมก็ชอบกินมากเลยนะ
แต่มันมีข่าวว่ามันกินแล้วมันทำให้ บำรุงร่างกาย มันจะแข็งแรง